บ่ายเมื่อวานครับมาดามแป้งคุณอำพันธ์ล่ำซำ
จากการทีมชาติไทยฟุตบอลชายเนี่ยนะครับ
พร้อมด้วยสี่แค่นักเตะชนะทิพย์กวิน อดีศักดิ์แล้วก็บดินผาลา
เดินทางไปเยี่ยมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

เนื่องในโอกาสปีใหม่แล้วก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนกีฬาฟุตบอลมาโดยตลอด
ที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติจากการคว้าแชมป์อาเซียน
เป็นของขวัญให้กับคนไทยในช่วงปีใหม่
แล้วก็ยังเล่าเรื่องสมัยเด็กให้บรรดาแข้งช้างศึกฟังว่า

และก็เป็นอดีตกองหน้าทีมโรงเรียนเซ็นคาเบียนด้วยนะครับ
โอ้โหแหมเห็นแล้วอยากเห็นภาพสมัยเด็กเลยครับว่า